สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะ สามพัน บาทครับ
แม้ตั้งแต่ทำรายการมานะคะ

รู้สึกว่าผู้ที่นั่งรออยู่ด้านล่างดีใจสุด
ก็มีกรณีของคุณสมศรีนี่แหละค่ะนะฮะ
ถึงขั้นกรี๊ดกันเลยค่ะนะคะด้านล่าง

เป็นเพลงของคุณดาวไทยยืนยงนะครับ
ชื่อเพลงว่ารอยแผลเป็น

ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจับฉลาก
ร้องเพลงนี้เพราะลูกศิษย์แกเยอะมากนะครับ
คุณดาวไทยก็ได้จับฉลากร้องอัดแผ่นเสียง

ดังตอนคุณคัทริยามารสีเอามาร้องใหม่นั่นเอง
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณสมศรีนะครับ

รู้สึกว่าวันนี้จะดูนิ่ง ดูนิ่งมาก
ดูนิ่งมากเหมือนไม่ได้นอนมาก่อนนะ
คือมีสองอย่างคือตื่นเต้นหรืออดนอน

เคยพอขึ้นมานี่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ

นี่ถ้าเกิดเพลงลึกไปนี่ไม่นิ่งกว่านี้เหรอฮะ
เพลงลึกไปยืนอย่างนี้

อ้าวเป็นเพื่อนเราเหรอเป็นเพื่อนเราอ๋อ อ้าว

ไอ้เกียงศักดิ์ จำได้แล้ว
สบายนะคุณสมศรีมีสติมีอะไรได้แต่ว่า

ลักษณะดูแบบว่าดูแบบว่า ไม่ดึงให้มาเข้ามาร์ค ดึงมาเข้ามาร์ค ดึงให้มายืนตรงกลางนี่ โอ้ยมีโอบเอวเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ ร้ายกาจ
บ้างมีโอบเอวใจเย็น ให้ร่างแกออกมา
มาถึงเพลงที่สองอะคุณสมศรี
เพลงที่สองนี่มูลค่าหกพันบาทกันแล้ว

อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

สมศรีถึงก็ออกทัวร์เลยทีเดียว

ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ปั๊บ

ครับคุณสมศรีหลังจากไปทบทวนโอ้โหงานหนักเลยนี่
แสดงว่ารู้จักเพลงนี้แหละ แต่เนื้อ รู้จักค่ะ

นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ไม่ค่อยถนัดแนวเพลงของคนนี้ค่ะ อ๋อ
แต่ด้วยความที่เราเป็นศิลปินเป็นนักร้องงานเลี้ยง

เอาละครับถ้าเคยร้องมาเลยครับ
เพลงที่สองมูลค่าหกพันบาทนี้
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

นอน
ต่อกันไปเลยสำหรับเพลงที่สองนะครับ

จะ ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับคุณสมศรี

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง

ขอให้โชคดีค่ะ
ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลๆเจอหน้ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้
ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ
บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจเขาห่วงแห
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้

เหงา ก็เข้าใจ
แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เสียงหวานใสมากันอีกแล้วนะคุณสมศรี
บ่เป็นแฟนเฮ็ดแทนบ่ได้

หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าร้องไปเนี่ยมั่นใจแค่ไหน

ช่วงนี้นะฮะอาการเธอก็ยังนิ่งนิดนึง

มาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณสมศรี
จะผ่านเพลงที่สองไปได้หรือไม่
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่า หกพัน บาท
คุณสมศรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โหงได้โหงได้โหงได้โหงได้โหงได้
เพลงที่สอง มูลค่า หกพัน บาท
คุณสมศรีร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้ค่ะตอนนี้คุณสมศรีรับแล้วค่ะ หกพันบาท
ตอนก่อนนี้จะไปสักห้าแถวด้วย

คิดว่าสักสองแถวดีกว่าอย่างน้อยก็เดินทางสะดวก

เป็นไงครับมั่นใจแค่ไหนครับร้องไปแล้ว

คุณสมศรีร้อง

ร้องได้ให้ล้าน